กันสำหรับเรื่องยาวเรื่องนี้ที่ยังไม่จบง่ายแต่มาคราวนี้
กลับมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะสำหรับน้องมิ้งหรือว่าที่หลายคนให้แฮชแท็กกันไปแล้วว่ามิ้งโป๊ะแตกนั่นเอง
หลังจากที่ในโซเชียลของเธอค่ะหยุดการเคลื่อนไหวไม่ได้อัปเดตรูปภาพหรืออะไรต่างนานานะคะ

มงคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ก็มีการปิดเอาไว้ไม่ให้ใครมาคอมเมนต์ได้
คือลงรูปเอาไว้กดไลค์ได้แต่ไม่ให้คอมเมนต์นะคะ
มาล่าสุดเนี่ยเธอก็ได้โพสต์เอาไว้นะคะในเรื่องของน้องมิ้งบอกว่า
โพสต์รูปแล้วก็เป็นข้อความในอินสตราแกรมส่วนตัวนะครับโพสต์เป็นภาษาอังกฤษยาวเหยียดเลยค่ะ
ใจความประมาณว่าบางอย่างที่ทำร้ายคุณได้เจ็บปวดมันก็คือบทเรียนที่ดีที่สุดของชีวิต
อย่าไปตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้โพสต์ลงไป
เพราะไม่มีใครรู้ว่าลึกเธอเจ็บแค่ไหน
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองมิ้งเองก็ไม่ได้โพสต์อะไรตรงเกี่ยวกับข่าวนะคะ
ครอบครัวของกัปตันจะขอเอาไปจัดการเองทั้งหมด
ส่วนทางนาดาวเนี่ยจะดูแลแค่เรื่องผลงานของกัปตันเท่านั้นนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยมิ้งเองก็เปิดให้ทุกคนมาคอมเมนต์ได้
ก็มีคนมาคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะเท่าที่อ่านดูให้กำลังใจมิ้งเยอะเลย
แล้วก็บอกว่าอะไรที่เกิดมาแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีเหตุผลของมัน
ก็ปล่อยให้มันเป็นบทเรียนของชีวิตสอนเราแล้ว
ครั้งหน้าเนี่ยอย่าเดินพลาดอีกอย่าก้าวพลาดแบบนี้อีกนะคะ
แล้วก็บางคอมเมนต์ก็ยังมีอยู่นะหลงเหลืออยู่สำหรับคอมเมนต์ที่วิพากษ์วิจารณ์เธอแรง
บอกว่ายังจะมีหน้ามาขอร้องหาความเห็นใจอีกเหรออะไรประมาณนี้
แต่ว่ามิ้งเองก็ตอบกลับนะกับคอมเมนต์นี้
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการความเห็นใจนะฮะแต่เธอเพียงแค่ต้องการว่า
จะจำเอาไว้ว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนในชีวิตแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจเธอ
เอาว่าเราเนี่ยคือเสพข่าวเรารู้จักมิ้งจากข่าวรู้จักกัปตันจากข่าว
แต่เราเองก็ไม่ได้รู้จักตัวตนลึกของทั้งคู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจเขาอย่างห่าง
ต่อจากนี้ก็ปล่อยให้เธอนั้นไปใช้ชีวิตของเธอที่เธอบอกแล้วกันนะคะ